นี่คือแหนมเนืองชุดเล็ก ชุดที่ที่ร้านแดงแหนมเนืองเนี่ย
ร้านเขาใหญ่มากคือพี่เบิร์ดเราเคยไปทานมาร้านเขาจะ ใหญ่ ใช่
แล้วแหนมเนืองเขาอร่อยมาก มีชุดเล็กชุดใหญ่ อืม ค่ะ
ขาหมูยัดไส้ นี่อันนี้ถูกที่สุด ใช่ จานนี้นะ
ของผมยำหมูเอาใจ ยำหมูเอาใจยำ ยำหมูเอาใจหมูหมูมาเรื่อยๆ
ไม่ใช่ หมูหมูเอ้ย เออ หมูเอาใจหมูหมู หมูทำผิดมา ไม่ชื่อ
หมูง้อ หมูแล้วจ้า หมูยอ เอาใจใช่ไหมหมูยอ เอาใจไง
เอาใจไงยอกันก็ให้หน้าตาดี นะ อ๋ อ ยอมันต้องอุ้ยสวยจังเลยครับ
หมูเอาใจมันต้องหืมนี่ ไม่ขาย มันคล้ายๆกันแหละ
มึงก็จริงจังกับชีวิตนะ ของผมถูกกว่า เข้าไปทำความสะอาดข้างในเลยค่ะ
ครับเจ๊ นิว เกี่ยว เกี่ยวตุ๊ด นิวคะนี่คือคำถามข้อที่หนึ่งของนิวค่ะ
มูลค่า สองพัน บาทค่ะของจากแดงแหนมเนืองทั้งสามแบบนี้ครับครับ

เอ่ออันนี้แล้วกัน

เออดีครับยังน่าฟังหน่อย
กลัวจะแบ่งแบบเป็นคนละยำนี่ไม่ได้เลย
เอาล่ะเลือกแล้วนะคะว่าเป็นหมูยอนะคะถูกสุด
งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่แหนมเนืองชุดเล็กนะคะ
แหนมเนืองชุดเล็กที่นิวไม่ได้เลือก

และพี่เป๊กจะเฉลยที่ขาหมูยัดไส้

และยำหมูยอจะต้องถูกกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
นิวคะนี่คือข้อแรกเท่านั้น ใจฝ่อหรือยัง มั่นใจไหมคะ ถ้า มั่นใจขอให้ถูกกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะครับ ยัง มั่นใจ ครับ
และยำหมูหย่อราคาอยู่ที่
ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า
ไร โอ้
เก่งมากครับหนุ่มนักศึกษาของพี่ยำหมูยอ
เป็นของอร่อยจากแดงแหน่มเนืองที่ราคาถูกที่สุดค่ะ

ต่อไปนะคะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

อาริงดิงดิงดิงอาริงดิงดิง นี่มีทั้งดื่มทั้งทานได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์จากลูกตาล
ไม่ใช่แม่ตานไม่ใช่พ่อตานเพราะนี่คือผลิตภัณฑ์จากลูกตาล
นี่คือตลาดน้ำน้ำตาลสด สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตรครับ

ต้องซื้อสดเท่านั้นนะครับเพราะเราไม่ได้รับผ่อนนะครับผม
ของน้าดีกว่าของน้าเนี่ยอร่อยสุดแล้วลูกตาลลอยแก้ว
ของผม เซเว่นเฟสครับผม พายลูกตาลนะฮะไส้ลูกตาล อ่า อ่า
แล้วก็ผสมแปะก๊วยด้วย เก้าสิบ กรัมนะฮะ ราคาถูกมาก

ใช่แปะก๊วย บางทีอาจจะมีแปะซิมไม่ใช่นี่คือแปะก๊วย ใช่
นี่คือคำถามข้อที่สองค่ะน้องนิวค่ะมูลค่า สี่พัน บาทค่ะ

คำถามข้อที่สองของคุณนิวก็ยังคงเป็นคำถามเกี่ยวกับอาหารนะครับเนี่ย
ว่าแต่ว่าคุณนิวจะตอบได้หรือไม่
ต้องอดใจรอมาลุ้นกันต่อวันเสาร์หน้า
แต่ที่ไม่ต้องรอคือคำถามของคุณผู้ชมทางบ้าน
เข้ามาร่วมสนุกตอบคำถามลุ้นของรางวัลกัน
กับช่วงป่วนท้าด่วน
ลาลาลา เจ๊

แต่ว่าเจ๊ด้านหน้าเหมือนหมา

เป็นหมาไม่รู้จักพี่รู้จักน้อง

แล้วประกง
เจ๊นี่รู้เยอะ เอ้า

อยากให้โทรศัพท์หายแล้วทำไง เออ อย่าให้มันหาย

ใหญ่เลย เนี่ยน้าเครียดทำไม เนี่ย

เมียจะให้เรียนต่ออีกแล้ว
บอกจะได้ไม่ต้องอายเพื่อนเขาเวลาไปถ่ายหนงถ่ายหนัง

ทำไม ก็ซื้อเลโก้มาแล้วก็มานั่งต่อนั่งต่อนั่งต่อนั่งต่อ

เก็บแรงไว้ฉี่เถอะ
เรียนต่อไว้ว่าเพิ่มวิชาให้ตัวเองอะมันได้อ่านออกเขียนได้

ไม่ต้องไปเรียนที่โรงเรียนแล้วไม่ต้องไปโรงเรียนแล้ว

คอร์สออนไลน์อะ เฮ้ย มันจะเป็นยังไงอะ

เนี่ยเขาก็จะมีอาจารย์ส่งลิงก์มาให้
แล้วก็เปิดดูอย่างเงี้ยแล้วก็ทำตามที่เขาบอก

อ๋อเหรอ ก็มีหลายอย่างทุกวันนี้เรียนวิชาการ

เรียนการแสดงเรียนอะไรเรียนทุกอย่าง
เดี๋ยวนี้โลกมันแบบว่าย่อส่วนลงมาอยู่ในมือถือ

พี่พี่ พี่ไปสมัครเรียนเลยผมไปเรียนด้วย ฮะ

ต้องใช้เงินเยอะไหม เออ น่าจะแพงนะ เอองั้นผมไม่เรียนแล้วพี่เรียนคนเดียวเหอะ อายทำไมเขาไม่มีใครเห็น เฮ้ยเรียนเป็นเพื่อนเนี่ยกูอายเขา
พี่ เออ ไม่ไม่เกี่ยวอย่างนั้นกูอายุเยอะแล้วไงไปเรียนเป็นเพื่อนกันจะได้ไม่ต้องอาย

ไม่มีตังค์ใช่ไหมเหม็นสาบคนจน
แล้วตกลงคอร์สเรียนออนไลน์แบบไหนราคา

ใครรู้บ้างว่าคอร์สเรียนออนไลน์
โรงเรียนกวดวิชาบ้านวิชากร
วิชานี้วิชาไหนราคาถูกที่สุด
คณิตศาสตร์ ห้า ชั่วโมง
สังคมวิทยา สี่ ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที
ภาษาไทย สี่ ชั่วโมง สามสิบ นาที
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใคร